ข่าวแรกเป็นเรื่องต้องย้ำเตือนกันคุณผู้ชมนะฮะพอไฟเขียวปุ๊บ
มันจะมีไฟเหลืองและไฟแดงใช่ไหมไฟเหลืองคือชะลอแล้วก็หยุดใช่ไหม
แต่บางคนโอ้โหส่งมาเต็มที่พอไฟเหลืองต้องเร่งเครื่อง
ให้มันผ่านไปไม่อยากไฟแดงแต่อีกฝั่งหนึ่งไงคุณผู้ชม
เขาแดงปุ๊บเขาก็เขียวมาไงโอ้โหสุดท้ายไปเจอไปเจอกัน
สภาพเป็นแบบนี้ฮะรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อกับรถเก่งคันนี้
โอ้โหโดนเต็มเต็มกลางแยกเลยคุณผู้ชมแล้วมีคนบาดเจ็บด้วย ค่ะ
นะฮะย้ำอีกทีเนาะไฟเหลืองชะลอครับแล้วก็เตรียมจอดเนอะ
อย่าเร่งเครื่องไปเพราะอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เขียวออกมาเหมือนกัน
ไม่งั้นก็ชนกันแบบนี้ ถูกต้องครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาครับ
กู้ภัยสว่างอาริยะนครนายกเขาก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ทะเบียน เจ็ดศูนย์ ศูนย์สามแปดสอง นครนายกพุ่งชนรถเก๋ง
อันนี้เขาเรียกว่าสี่แยกศรีนาวานะครับตำบล บ้านใหญ่อำเภอเมืองที่นครนายก
โอ้โหสภาพรถเก่งโดนแบบกระแทกฝั่งคนขับพอดีเนอะ
รถบรรทุกพ่วงมาตึ้มเข้าไปแบบนี้รถเก๋งฮอนด้าสีบรอนคันนี้ครับ
ทะเบียนหกกไก่นเนเก้าเก้าศูนย์เก้ากรุงเทพมหานครนะฮะ
โดนอัดเข้าไปข้างแบบนี้คนขับก็โหบาดเจ็บเลย
แล้วคนขับเนี่ยเป็นเลขานายกอบตเขาพระด้วยคือนายอุชัยยาจันพรมมา
นะฮะต้องช่วยกันนำร่างออกมาเพราะว่าโดนอัดที่บริเวณห้องโดยสารคนขับพอดีครับ
เขาอยู่ในอาการซึมแต่ว่ายังคงที่จะสามารถสื่อสารได้บ้าง
กู้ภัยก็นำตัวออกมาและนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ไปถามคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อนายวิมรไทยอายุยี่สิบเก้าปีบอกว่า
ตอนนั้นผมเห็นแล้วไฟเขียวผมก็ขับตามตามคันหน้ากันมา
จังหวะเขียวปุ๊บมันกำลังจะเปลี่ยนไงมันเหลืองแล้วกำลังจะแดง
ผมเห็นแล้วว่ามันเหลืองเขาก็เลยเห็นว่าเฮ้ยอีกฝั่งนึงรถเก่งกำลังจะออกมา
เขาพยายามบีดแร่เตือนแล้วว่าเฮ้ยเขาเบรกไม่อยู่แล้วนะ
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเขาไม่เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็เลยชนตู้มไป หลังจากนั้นก็เลยลงไปดู อื้อฮือ ปกติแล้วไฟ
ปกติไฟเหลืองนี่คือเขาต้องชะลอหรือว่าป้องกัน
ใช่อ่าแต่อารมณ์หนึ่งเข้าใจบางทีรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกมาเยอะ
มันต้องใช้ระยะในการเบรกพอสมควร แต่ก็นะฮะ ค่ะ
ไฟเหลืองก็ต้องชะลอนิดนึงเนอะสุดท้ายลงไปดูคนเจ็บ
เขายังคงมีสติอยู่ก็เลยโทรหาตำรวจโทรหากู้ภัย
ตำรวจก็มากู้ภัยก็มาตำรวจก็เชิญตัวนายวิรไทยเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมไปสอบประคำเพิ่มเติมแล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายแหละนะฮะ
ก็คงตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยว่ารถพ่วงนั้นฝ่าไฟแดงหรือเปล่านะครับ